คุณผู้ชมที่เชียงใหม่ค่ะมีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เครียดปัญหาครอบครัวพยายามที่จะกระโดดสะพานลอย
นี่ยังดีนะคะที่มีคนไปพยายามเกลี้ยกล่อมไปช่วยไปปลอบใจ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพหน้าหวัดเสียวมากนะคะ
ไปยืนอยู่บนนั้นเธอเป็นชาวไทยใหญ่อะค่ะ
เตรียมจะกระโดดอยู่แล้วไปยืนอยู่ขอบแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยเกลี้ยกล่อมช่วยคุยตะโกนคุยให้ใจเย็น

ถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ดค่ะ
ใกล้ตลาดสดบ่อหินที่ตำบลดอยสะเก็ด

ตรงนั้นก็มีตำรวจพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านก็ช่วยเกลี้ยกล่อมช่วยให้กำลังใจอะค่ะ
โอ้ยังดีนะเธอก็ใจเย็นลงนะคะ
แต่ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่
ไปช่วยกันคุยเกลี้ยกล่อมให้ใจอ่อน
สุดท้ายจากยืนก็ค่อยนั่งยองลงมา
แล้วก็ช่วยกันได้นะคะ
นี่เข้าไปจับมือไปปลอบใจลงมาได้แล้ว
เธอบอกว่าเธอมีปัญหาครอบครัวเครียดอึดอัดไม่สบายใจ
ไม่รู้จะหาทางออกยังไงเลยแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้
ก็เลยพาผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่ห้องพัก
ตำรวจพาไปนะคะก็อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ในห้องพักมีลูกสาวอยู่ด้วย มีหลานรออยู่ด้วย
ตำรวจก็บอกว่างั้นไปตรวจร่างกายด้วยไหม
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวประสานญาติญาติ
พูดคุยทำความเข้าใจจะได้ดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของเธอด้วยนะคะ
มีลูกกับหลานอยู่ด้วยนะ ซึ่งก็ ต้องคิดถึงลูกกับหลานไว้ให้เยอะๆด้วย ใช่ ค่ะ อืม